มีใครที่วางมือถือไว้เฉย
ไม่ได้โหลดแอปแปลกไม่ได้กดลิงก์แปลก

แล้วเงินหายออกจากบัญชีบ้างไหมคะ

เจ้าของเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยพาผู้เสียหายกว่าสิบคน
ร้องเรียนกับกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าไม่เคยโหลดแอป
ไม่เคยกดลิงก์ไม่เคยกรอกข้อมูลแต่เงินเกลี้ยงบัญชี
มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับนี่ค่ะเขาบอกเขาถูกแฮ็กบัญชีธนาคาร
ทางโทรศัพท์มือถือแล้วโอนเงินออกไปอะนะคะที่นี่คือกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์
หรือว่ากองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาจกรรมทางเทคโนโลยีนะคะ
คือคุณนัทขุนทองเขาเล่าบอกว่า ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปีที่แล้วนะคะ
เข้ามาทางอีเมลประจำโทรศัพท์ จากนั้นอีกหนึ่งเดือน สามสิบ ธันวาคม
บัญชีธนาคารของแฟนสาวแล้วโอนต่อไปบัญชีมิจฉาชีพ
ทยอยโอนครั้งละประมาณ ห้าพัน บาท รวมๆแล้วเสียไปเนี่ย หกหมื่น บาท
เกลี้ยงบัญชีค่ะเขาบอกว่าตัวเขาและแฟนไม่เคยใช้โทรศัพท์กดเข้าไปในลิงก์
เรื่องต้นไปแจ้งความที่สถานีตำรวจใกล้บ้านแล้วแต่ทุกอย่างมันล่าช้ามาก
เรื่องมันก็ผ่านมาสิบกว่าวันแล้วพี่ก็คือยังไม่มีทางไหนติดต่อกลับมาเลย
คือก็ยังเงียบใช่พี่แล้วก็เดือดร้อนมากครับ
ทางด้านของพลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบอกว่า
กรณีที่ไม่ได้กดลิงค์ไม่ได้กรอกข้อมูลแล้วเงินยังหายเนี่ย
ถือเป็นเคสแรกเป็นครั้งแรกที่เจอ
เพราะฉะนั้นขอเวลาหน่อยขอตรวจสอบและสอบปากคำผู้เสียหายเอาไว้ก่อน
แต่ยืนยันให้ได้อย่างหนึ่งว่าสามารถติดตามเส้นทางการเงินไปจนถึงผู้กระทำความผิดได้อย่างแน่นอน
ก็ก่อนอื่นเราคงจะต้องเออสอบปากคำผู้เสียหายก่อนนะครับ เพราะว่าเคสแบบนี้เรายังไม่เคยเจอมาก่อนนะครับว่าเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ โดยทางไซเบอร์เราเนี่ยมีการสามารถที่จะตรวจโทรศัพท์ได้ เบื้องต้นนายเอกภพบอกว่าตอนนี้ที่พามาวันนี้ในสิบกว่าราย
แต่จริงมีผู้เสียหายนับร้อยรายนะคะ
จากการสอบถามผู้เสียหายเขาบอกว่าเขายืนยันจริงว่าไม่ได้กดลิงก์ไม่ได้โหลดแอป

โอนเงินออกไปจนหมดบัญชีโดยที่วางมือถือไว้เฉยด้วยซ้ำ
ส่วนตัวก็เลยอยากจะขอเรียกร้องให้ทางธนาคารต่างและธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย
ออกมาตรการบางอย่างเพื่อป้องกันการโอนเงินของกลุ่มมิจฉาชีพ
อย่างน้อยมันยากขึ้นหรือว่าป้องกันรักษาความปลอดภัยบัญชีให้มากกว่านี้ค่ะ
คือวันนี้เนี่ยผมได้คุยกับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะฮะ ในรายการเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูหลังจากจบไทยรัฐนิวโชว์เหลือเกิน นะฮะคือตอนกลางวันเนี่ย อ่า
วันนี้ไม่ได้มีเพราะว่าเราถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่ผมทำรายการเอาไว้ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ปริญญาหอมอเนกเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์
แนะนำเอาไว้เกี่ยวกับการป้องกันตรงนี้

คือหลายคนเนี่ยที่ที่มานะวันนี้
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนแล้ว ใช่
เมื่อก่อนเนี้ยเราจะได้รับการการเตือนว่าอย่าไปกดลิงค์ อ่า
ดลิงก์กรอกข้อมูลโหลดแอปแปลก
ซึ่งทุกคนบอกไม่ได้ทำอะไรเลย ค่ะ
มีผู้เสียหายคนหนึ่งอยู่อ่างทอง
เป็นเจ้าหน้าที่เทศบาล วันนี้ผมก็คุยด้วย ค่ะ
เขาบอกเขามีกล้องวงจรปิดยืนยันเลยนะสามมกราคม

แล้วช่วงเวลาที่เงินถูกโอนออกไปเนี่ยหกพันกว่าบาทเนี่ย

แล้วมันหายไปได้ยังไง นี่ที่ อ่างทอง นี่นี่ นี่นี่

ลืมแบบไม่ทันได้แบบตั้งตัวหรือเปล่า

คือดูข่าวมาจนไม่รู้จะดูยังไงแบบไม่กดเลยลิงก์แปลก
แต่ถามว่าถ้าดูไลฟ์ดูนู่นนี่นั่นอะไรตามปกติ
อันนั้นมันก็มีทั่วไปซึ่งเขาไม่รู้หรอกว่า
มันจะไปได้รับไอ้ลิงก์อะไรตอนไหนมาอะไร
เขาไม่รู้หรอกเขารู้แค่เขารู้แต่ว่าอยู่ดีเนี่ย

นี่นะอันนี้ที่ผมคุยด้วยนะแล้วก็คุยกับคุณเอกพบ
เชื่อไหมส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดที่เป็นข่าวมาเรื่อง ถูกแฮ็ก
ถูกแก๊งมิจฉาชีพมันใช้โปรแกรมรีโมท
ควบคุมโทรศัพท์เราแข็งเดี้ยงไป
แล้วก็ดูดเงินไปเอารหัสอะไรไปเนี่ย
อาจารย์ปริญญาหอมอเนก วันนี้ผมคุยด้วยเดี๋ยวท่านผู้ชมต้องรอฟังนะฮะ
รอฟังหลังจบไทยรัฐนิวโชว์อาจารย์ปริญญาบอกว่าเอางี้กันนะ
เอาวิเคราะห์ในภาพรวมก่อนนะ ทุกคนที่มาแจ้งความในวันนี้เนี่ย ค่ะ
ตำรวจต้องเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปตรวจสอบ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ อืม
ที่อยู่ดีโทรศัพท์วางอยู่เฉย แล้วจะดำเนินการเอง
มันไม่ใช่แบบเล่นคุณสัยแล้วก็เสกควายธนูไปเข้าท้องคนอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ไง มันต้องมีการรับ ไอ้โปรแกรมที่ว่าโทรจันหรือว่าอะไรพวกนี้ เป็นไปไม่ได้เนอะ
เข้าไปอะไปอยู่ในเครื่องเราแต่เราจะไปรับตอนไหนเท่านั้น ที่เราไม่รู้ตัวเนาะ
ซึ่งมันแยกเป็นสองสามอย่างค่ะหนึ่งคืออาจารย์ปริญญาบอกว่าลืมไปเลย
เรื่องสายชาร์จน่ะลืมไปเลย อันนั้นมันฮอลลีวูดเกินไป มันเป็น
สายชาร์จมันมีแค่ต้นทางกับปลายทางเสียบที่ไหนก็เข้าได้แค่ที่นั่น

ทางแรกก็คือโทรศัพท์เครื่องนั้นที่เกิดปัญหา

เผลอรับตอนไหนเนี่ยมันเกิดจากตัวโทรศัพท์เองหรือเปล่า
ตรงนี้อาจจะเป็นเพราะเราไม่รู้ไปรับตอนไหน

ถ้าไม่ได้เกิดจากตัวโทรศัพท์เราแสดงว่าไปเผลอให้พาสเวิร์ดเขาตอนไหน

มือถือแต่ไปใช้อินเตอร์เน็ตใช้เครื่องคอมพิวเตอร์
ไปกรอกอะไรข้อมูลตอนไหนมันเอาไปหรือเปล่า ค่ะ
แต่บางทีพวกมิจฉาชีพเนี่ยมันนั่งอยู่

มันโหลดได้แต่วิธีป้องกันเบื้องต้นเนี่ยมี

พิมพ์ชื่อปริญญาหอมอเนกเดี๋ยวก็เจอ

เจอกันแบบไม่หวาดไม่ไหวเลยเนอะ

ซึ่งมันเป็นไปได้หรือไม่ได้อย่างไรเนี่ย